หลายคนบอกกลัวผีตัวผมเองก็กลัวเหมือนกัน ก็กลัว

แต่อย่างนี้ฮะหลายคนเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ให้อุ่นใจ
ก็ต้องมีการพกบางสิ่งบางอย่างที่เอาไว้ไล่ผีได้
ว่ากันว่าไม้บางชนิดที่เป็นไม้มงคลเนี่ยสามารถไล่ผีได้
ไม้ที่ว่าคือไม้อะไรติดตามเลยครับ
แม่จ๋าฟังทางนี้ใครที่กลัวผีหรือกังวลใจเรื่องสิ่งอัปมงคลเข้าบ้านแล้วก็ต้องห้ามพลาดเรื่องนี้เลยจ้าเพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่า
มีฤทธิ์เดชในการไล่ผีและสิ่งอัปมงคลให้ออกไปได้ ไม้มงคลที่ว่าจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ไม้มงคลชนิดแรกกับไม้คือประตูผี
ไม้มงคลที่มีฤทธิ์ในการขับไล่สิ่งอัปมงคล
นี่ ไม้คือไม้ประตูผีนะครับเขาเรียกว่าไม้คือประตูผีนะครับ
สังเกตไหมครับว่ามันเชื่อมติดกันนะครับ
โบราณเขาเชื่อกันว่าป้องกันสิ่งลี้ลับนะครับ
ที่จะเข้ามาในบ้านเราได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นไม้มงคลที่มีชื่อว่าไม้คือประตูผี
ซึ่งเป็นไม้มงคลที่หาดูได้ยากมากเลยแหละครับ
เพราะเราจะสามารถพบเห็นได้เพียงแค่ในผืนป่าเท่านั้นนะครับ
คนโบราณเนี่ยเขานิยมขุดไม้ชนิดนี้ออกมาปลูกไว้ที่หัวประตูบ้านของตน
หรือนำมาไว้ตรงขื่อประตูบ้านนั่นเองล่ะครับ
ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อป้องกันพูดผี
และกันสิ่งไม่ดีไม่ให้มาย่างกรายคนในบ้าน
ไม้ขื่อประตูผีจะมีลักษณะเด่นที่แปลกกว่าไม้ชนิดอื่นนั่นก็คือ
การที่ลำต้นของมันจะมาเชื่อมติดกันและเว้นเป็นช่องว่างระหว่างกลางแบบนี้นั่นเอง
หากใครบอกว่าไม้ขื่อประตูผีหายากเกินไป
เราก็ขอแนะนำอีกหนึ่งไม้มงคลที่หาได้ง่ายขึ้นกับว่านพัตบะ
ว่านมงคลช่วยขับไล่และป้องกันพูดผี
นี่แหละครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือไม้มงคลที่มีชื่อว่าว่านพัตตบะ
พืชมงคลที่คนอีสานนิยมปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อไล่ผีและสิ่งอัปมงคล
ซึ่งว่านชนิดนี้มีฤทธานุภาพในตัวเองสูงมาก
ถ้าปลูกต้นไว้หน้าบ้านจะสามารถกันผีและสิ่งไม่ดีได้
แต่ถ้าจะนำมาประกอบพิธีไล่ผีออกจากร่าง
ก็ต้องขุดเอาหัวว่านชนิดนี้มาปลุกเสกซะก่อน

และนำไปคล้องผูกคอผู้ที่ถูกผีเข้า
เมื่อคล้องแล้วผีก็จะออกจากร่างทันที
ใครจะปลูกว่านพระตะบะให้มีฤทธิ์สูง
จะต้องเลือกวันปลูกดีนะครับ
เพราะเขามีเลิกในการปลูกด้วยนะ
โดยคนจะนิยมปลูกในวันอังคาร
วันพฤหัสและวันเสาร์
โดยจะต้องปลูกลงดินโดยตรงเท่านั้นนะครับ
ห้ามใส่กระถางเด็ดขาดเลย
จะทำให้ว่านนั้นมีฤทธิ์ในการกันผี
และสิ่งไม่ดีได้มากที่สุดนั่นเองล่ะครับ